พันบาท ตอบถูกสองข้อรับ
บาท ตอบถูกสามข้อรับ
แสนบาท

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลย

ไทยรัฐทีวีเป็นข้อแรกครับ
และคำถามในเรื่องไทยรัฐทีวี

เป็นพิธีกรรายการใด

คุณพ่อหมูเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

เชียร์ลูกเชียร์ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก

และพิธีกรคนนั้นก็คือคุณเป๊กกี้ศรีธัญญานั่นเองร้องได้ให้ล้านนี้นะครับ
ก็คือรายการที่มาก่อนเกมต่อชีวิตเรานี่เองรับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพันบาท
พร้อมที่จะฟังต่อไหม ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง พร้อมครับ
คนดังจังหวัดสุพรรณบุรีครับและคำถามของข้อนี้ก็คือ
นักร้องดังคนใด ที่ไม่ได้เป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิด แต่มาเติบโตที่อำเภอสองพี่น้อง
ตัวเลือกหมายเลขสองครับพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ซึ่งคุณตาชุบนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สอง คือพุ่มพวงดวงจันทร์

ถูกไม่ถูก ถูกไหม

เราจะได้ยินว่าพุ่มพวงคือนักร้องของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
แต่จริงๆแล้วภูมิลำเนาของพี่พึ่งนั้นอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ตาชุบรู้จริงครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบ
ได้เงินไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
เอาละครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่อง จังหวัดในประเทศไทยครับ
และคำถามของเรื่องนี้มีอยู่ว่า
จังหวัดใดคือจังหวัดที่อยู่ทิศตะวันออกสุดของประเทศ
และเป็นจังหวัดที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นจังหวัดแรก
ข้อสองครับ มุกดาหาร
เน็ตเลือกตอบตัวเลือกที่สองคือจังหวัดมุกดาหาร

ถ้าถูกนะครับ

ผิดนะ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
พระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต คุ้นไหมพอเฉลยแล้วรู้สึกยังไงครับ
จริงแล้วมันคุ้นใช่ไหมฮะการรายงานข่าวในตอนเช้าเนี่ยมันฟังชัดแล้วติดหูเรามากเลย
ไม่เป็นไรนะครับถือว่าพลาดไปหนึ่งข้อ แต่อย่าเพิ่งเสียขวัญและกำลังใจถึงข้อนี้เราพลาดไปยังเหลืออีกหนึ่งข้อ ครับ
ตอนนี้เราไม่ได้ลุ้นเงินล้านก็จริงอยู่แต่เรายังมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปครับ
ผมจะเฉลยเรื่องวัดสองพี่น้องครับและคำถามในเรื่องนี้มีอยู่ว่า
วัดสองพี่น้อง ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระอารามหลวงและมีพิธีสมโภชขึ้นเมื่อปี สองพัน
คำถามถามว่าพิธีสมโพธิมีขึ้นในเดือนอะไรของปี สองพัน

ซึ่งแม่นิวเลือกตอบตัวเลือกที่สองคือเดือนพฤษภาคม

ได้หรือไม่ ถูก ถูก ถูกถูกลูก

จริงแล้วคำตอบที่ถูกต้องนี้นะครับได้รับโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้เป็นพระอารามหลวงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็คือเดือนสิงหาคมครับ
คือตัวเลือกที่สามนั่นเองนะฮะ
เงินรางวัลกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับครอบครัวของคุณตาชุบจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ตอนนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตทั้งหมดนั่นก็คือหนึ่งหมื่นบาทครับ
ได้ทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ได้เงินไปหมื่นนึงเนี่ยจริงแล้วตอนนี้ คิดว่าจะไปใช้ตรงส่วนไหนก่อนครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องของพวกอย่างแรกก็พวกแพมเพิร์สพวกนมพวกอะไรเนี่ยก่อนครับ
แต่ถ้าเราจะไปหาหมอก็คือใกล้บ้านก่อนก็คือตอนที่ที่เราจะไปหาหมอเฉพาะทางเขานี่ก็ยังลำบากอยู่
ถ้ายังไงก็ต้องดูแลนะเอาใจใส่ผมเป็นกำลังใจให้นะแล้วทีมงานเราก็เอาใจช่วยนะครับ
รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ทำให้ผมได้เห็นครอบครัวหนึ่งมีทั้งความรักความอบอุ่น
เอื้ออาทรมีน้ำใจที่โอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันวันหนึ่งต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ฝากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ท่านผู้ที่ใจบุญถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะช่วยต่อลมหายใจให้กับเทพธิดาตัวน้อยคนนี้นะครับ
ก็คือน้องเน็กของเราให้เขาได้มีลมหายใจยืนหยัดต่อไปช่วยกันคนละไม้ละมือ
ผมคิดว่าอันนี้ส่งผลบุญนี้จะส่งผลให้ครอบครัวของท่านมีความสุขครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตขอกลับขอบพระคุณครอบครัวของคุณตาชุบมากนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะฮะ
ขอบคุณมากนะ ขอให้ดีวันดีคืนนะลูกนะนะลูก บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูก
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นนะครับ
ติดต่อมาทางเพจรายการเราได้นะครับเข้าไปที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตครับเล่าเรื่องราวของคุณมาทางรายการเราจะติดต่อกลับไปครับ
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อได้ใหม่นะครับทุกเสาร์และอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมต้องขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต ที่ให้โอกาสครอบครัวของผม มาในรายการ เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ผมได้ มันมีค่าสำหรับผมอย่างสูง เพื่อผมจะนำไปรักษาน้องเล็ก หลานของผมให้ดีที่สุดขอบคุณครับ
สวัสดีครับ